มาถึงข่าวนี้กันบ้างพี่ซันนี่สุวรรณเมธานนท์
บอกเลยว่าคนนี้เป็นขวัญใจมหาชนตัวจริง
หันซ้ายเนี่ยก็หล่อสาวกรี๊ด
สำคัญไม่ได้เป็นดาราแค่ไม่ได้เป็นขวัญใจแค่แฟนคลับแต่ยังเป็น ขวัญใจดาราด้วยกันเอง เขาออกตัวเลยนะพี่แอนทองประสมเนี่ยชอบซันนี่มาก เออ ใช่ไปทำ คอนเทนต์ออกดงออกเดทด้วยกันไงแล้วสรุปไงพี่แอน อะ อาย ม้วนไป เลยพูดก็ไม่ออกเออพูดก็ไม่ออกเดินก็ไม่ ค่ะ ค่ะ จริง เคยเห็นรายการเขาออกด้วยกันน่ะ เออ อืม ชอบ มาก เอ อเขาปลื้มกันเองเหรอ
อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ น่ารักทีเดียว เห็นพี่ซันนี่เป็นหนุ่มอารมณ์ตลกแล้วก็คลั่งน้องแมวอย่างนี้นะ แต่ว่าไม่มีใครเคยรู้มาก่อนว่าพี่ซันนี่เนี่ยชื่นชอบนักแสดงตลกยุค เก้าสิบ อาหนูเชิญยิ้ม โอ้ ชื่อนี้ไม่ได้ไม่ ได้ยิน นานนะ อ๋ อคิดถึงแก จังเลยนะอืม อ่า ค่ะ โอ้นี่ไงอาหนูโอ้ คิดถึงกันเนาะโอ้ โอ้ยไม่ได้ยินนานแล้วนะ
เจ้าของท่าเดินแบบนกกระยางเป็น signature คนนี้พี่ซันนี่บอกชอบมาก ๆ เป็นไอดอล
พี่ซันนี่บอกโอ้ยติดตามผลงานมาตลอดเลยตั้งแต่ตอนที่พี่หนูเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่
เพื่อเพิ่มความตลกไงแล้วก็อวดเพื่อนอะไรอย่างนี้
หลายคนอาจจะจำไม่ค่อยได้
พี่หนูนี่เขายังไงเขาเดินยังไง

ครับเขาไม่เกลียดกระบุญแล้วครับ ครับ ค่ะ
แล้วถ้าถามว่าพี่ซันเนี่ยชอบแบบตลกท่านใดไหมเอ่ยเป็นพิเศษ

ไม่อยู่แล้วชอบมากดูตั้งแต่เด็กฮะ

ชอบทุกอย่างที่เขาทำเลยครับโอ้โหหัวเขาไวมาก
เป็นตั้งใจครับเขาเรียกว่าอะไรนะ

นี่จักรแลก็งอกนะฮะ
ถ้ากล้องเขาไม่มองผมก็ไปคุยกับใครไม่รู้

โอ๊ยคนอะไรจะโชว์จักรแร้งอกงงไปหมด

ช่างภาพเรายังเขินเลยนะเมื่อกี้

หลายคนนึกไม่ออกท่านกกระยาง
เขา เดินสิคะ โชว์ หน่อยท่าเดินนกกระยางอ่า นะคะ

คุณผู้ชมตากล้องพร้อมนะคะ

เงิน เงิน เงิน

เอออย่างนี้ค่ะเออเออ

รู้เลยว่าแจ๊กกะลีนเนี่ยทำท่านี้เพราะอะไร

พี่ซันนี่ชอบอนูแจ๊กกะรีนเลยโคบเป็นอนู ลักษณะเนี่ยไม่ใช่นกกระยางนะ
ลักษณะคือนกแสกแล้วแหละอย่างนี้